สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้
เยอะกลับมาเจอกันเราเหลืออีกกี่วันเลือกตั้ง

วันนี้สิบสอง สิบสองวันพี่ ไม่นานแป๊บแป๊บแป๊บ
แต่ว่าที่ร้ายแรงกว่าตอนนี้ทุกอย่างนั้นก็คืออากาศที่เชียงใหม่นะฮะ

รวมทั้งภาคเหนือตอนบนหลายจังหวัดมากยังรุนแรง

จากฝุ่นควันที่สะสมในสภาพอากาศนะ

เมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าค่ามลพิษฝุ่นละอองขนาด สองจุดห้า

แพร่น่านพยาวลำพูนลำปางและตากเนี่ย
เกินค่ามาตรฐาน ห้าสิบ ไมโครกรัมไปเยอะเลยทีเดียว
ได้แก่ที่อำเภอแม่สายเชียงราย

อำเภอศรีภูมิเชียงใหม่แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
แล้วก็ที่บ้านดงแม่เมาะลำปางแม่เมาะเนี่ยสาม สามตำบลเนี่ย
โอ้โหมัวหมดเลยอันนี้คือเชียงใหม่นะคะในภาพนี้นะคะ
แล้วก็ที่แพร่ที่น่านเป็นหมดเลยนะคะ
ส่วนฝุ่นละอองที่ไม่เกินสิบไมโครกรัม

แม่สายนี่เหมาเหมาหมดทุกอย่างไม่ว่าจะ สองจุดห้า หรือว่า
หลายตำบลเลยที่แบบว่าเกินไปถึง สองร้อยสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์
โอ้ยลูกบาทเมตรแล้วก็ที่บ้าน ที่แม่เมาะจังหวัดลำปางอีกเช่นกันนะคะ
ที่ตำบลบ้านดงเนี่ยก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไมโครกรัม
ส่วนตอนนี้นะคะอันดับเวลาสิบแปดนาฬิกาล่าสุดเนี่ยนะคะ

เชียงใหม่อันดับอันดับหนึ่งของโลกนะคะ
มากกว่าประเทศมากกว่าประเทศมากกว่าค่ะส่วนกรทมนั้นนะฮะ
เฉลี่ยแล้วประเทศกรุงเทพนั้นอยู่ที่อันดับสิบแปด
วัดได้ แปดสิบเจ็ด นะคะ

อันตรายกว่าสิ อ้าวสิ มันใหญ่ มัน เล็กกว่า สองจุดห้า อีกเงี้ยหรอ ไม่ไม่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง

ยังใช้หน้ากากระดับระดับที่หยาบกว่าได้
แต่ว่า สองจุดห้า เนี่ยเล็กเป็นแบบหนึ่งขนาดหนึ่ง
เส้นผมเนี่ยผ่าลงไปอีกเยอะ
บางคนบอกมันน้อยกว่ามันอันตราย
สรุป สองจุดห้า อันตรายกว่าจริงๆ
ไม่มีอะไรเอาอยู่เลยนอกจากหน้ากากที่ใส่แล้วอึดอัด

คนเชียงใหม่เหมือนกับชินหลายคนมากที่ไม่ใส่หน้ากาก
เดินไปตามถนนใช้เข้าบ้านเอา

ถ้าสมมุติจริงแล้วเขาบอกว่าเชียงใหม่มันมีควันพิษทุกปี
มันมีควันพิษทุกปีคือแต่ละปีเราจะได้ยินว่าเชียงใหม่
หรือบางทีเราจะได้ยินว่าโอเคถ้าอินโดนีเซียไฟไหม้ป่า
แต่เราเนี่ยเพิ่งมาลนลงคือมันหนักจริงก็คือปีนี้
มันเห็นด้วยตาไงเมื่อก่อนมันมีใช่ไหมแต่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า
มันไม่เยอะขนาดนี้มั้ย แต่ก็โอเคตอนกลางคืนตอนเย็นเนี่ย
ถ้าลมมันพัดลงโอเคพี่มันไป
คือแสดงว่าอากาศมีการถ่ายเทกันวันไหนถ้าสมมุติอากาศนิ่งเลย
คุณลองดูเชียงใหม่คุณคนเชียงใหม่คนภาคเหนือลองตอบเรามาสิว่า
อากาศมันจะนิ่งมันจะร้อนแบบเขาบอกร้อนอบอ้าว
ใช่ไหมใครบอกว่าหน้าร้อนไม่มีฝุ่นนี่ไงเกิดขึ้นแล้ว
หน้าร้อนมีฝุ่นจริงลมมันไม่พัดเลยเมื่อก่อนประเทศไทยของเราร้อนแบบยัง
ยังจะแบบว่าร้อนร้อนมีลมแต่ปีนี้ปีนี้แหละที่เขาบอกว่าประเทศไทยเราลมไม่ผ่านลมไม่เดิน
ตอนนี้ทางเหนือก็ สองจุดห้า ก็หนักแล้วเราก็เจอเอลนิโยด้วย ถูก

นี่ก็คือฝุ่นพิษก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบว่า
อาจจะต้อนรับวันเลือกตั้งหรือเปล่า
นะฮะจริงแล้ว อีกสิบสองวัน ยี่สิบสี่ อีกสิบ ค่ะ
มีนาคมเราเข้าครูหาตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็น
วันก่อนหน้านั้น Happy Birthday นายกตู่
ทุกคนก็ต้องคิดว่าวันเกิดนายกตู่จะต้องไปอวยพรกันหน่อยไหม
แม่ไปไม่ได้นะฮะกฎกรกตเขาบอกเลยว่า
ถ้าสมมุติอะไรก็แล้วแต่มีการจัดเลี้ยงมีการเลี้ยง
มีการแบบว่ามีงานมอบของขวัญอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ก็ถูกตัดสิทธิ์ได้ก็คือผิดกฎกรกตอยู่แล้ว
คือวันนี้ผู้สื่อข่าวเขาบอกในวันคล้ายวันเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสชและที่สำคัญ
คันดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
ซึ่งนายกตู่จะอายุครบหกสิบห้าปี
ก็ได้มีการแจ้งไปแล้วว่าคนที่อยากจะไปอวยพรนายกตู่
หรือปกติอาจจะต้องมีงานวันเกิดมีการเอากระเช้าดอกไม้ หรืออะไรอย่างนี้ไปห้าม เปิดบ้านอะไรอย่างนี้
ได้มีการแจ้งไปยังเหล่าทัพแล้วก็ส่วนราชการของงดเข้าอวยพรในคล้ายวันเกิดปีนี้
แต่ให้ส่งความปรัฐนาดีด้วยเป็นบัตรอวยพรแทน
เช้าแบบผลไม้บ้าบอกก็สองสามพันแล้วถูกต้องป่ะ

ขณะที่บรรยากาศก่อนดอกไม้เท่าไหร่ตัวนี้
โอ้ต้องหนักกว่าอีกถ้าเป็นดอกไม้นอกอะแพงสิ ไม่ได้เกินสามพันเสร็จเลย ใช่ไหมล่ะแล้วไปให้นายกรัฐมนตรี
ของโอท็อปบวกไปบวกมาก็เกินสามพันอยู่ดี
เพราะฉะนั้นนายกเลยตัดสินนายกเป็นคนตลกก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า

เอาการ์ดอวยพรวันเกิดส่งมากันหน่อยด้วยกัน
ยุติธรรมใส่ใจเพื่อสังคมแห่งความปลอดภัยของทุกคน
โดยมีช่วงหนึ่งนายกนะฮะก็กล่าวว่า
ช่วยบอกกับทุกคนนะนะว่าได้รับการดูแล
ไม่ใช่คนจนไม่ได้อะไร
วันนี้คดีเก็บเห็ดก็ได้รับการประกันจำ

แบบสมุนไพรอะไรกันน่ะ นายกยังพูดเองอยู่ว่าเก็บเห็ด
คดีเก็บเห็ดเนี่ยก็ได้รับการประกันตัวเพราะตอนทำผิดมันเกิดขึ้นชัดเจน
ที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหาคนจนหลายอย่างเนี่ยคดีเก็บเห็ดยังเอายกมาเป็นตัวอย่าง
นายกก็ยกมาให้ดูรวมถึงการตั้งกองทุนยุติธรรมนะฮะ
เพื่อช่วยคนจนที่มีคดีความ
แล้วก็หากไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถติดต่อมาได้
วันนี้ต้องดูแลทั้งคนจนและก็คนรวย
แต่คนมีตังค์ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ยืนยันว่าไม่มีใครรอดพ้นจากกระบวนการยุติธรรมไปได้
แต่คนจนนะฮะต้องไม่ร้องไห้อีกต่อไปนายกว่าอย่างนั้นเนาะ
แล้วก็ต้องสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ
ตราบใดที่รัฐบาลและประชาชนทุกภาคส่วนเดินหน้าไปด้วยกัน
ปัญหาทั้งหมดก็จะผ่านไปได้
ขอให้เลิกใช้วาธกรรมคนจนติดคุกอีกต่อไป
คือหลายพักเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายพัก
อย่างเช่นสองสามพักเลยก็ใช้คำว่าจนกระจุก
รวยกระจุกจนกระจาย
เราจะเห็นคำนี้อยู่ตามป้ายหาเสียงใช่ไหมครับ
นายกก็เลยบอกอ้าวที่ผ่านมาคือเขาก็ตอบมากันว่า
ไม่ใช่เขาทำเฉพาะคนรวยเขาก็ทำให้คนจนเหมือนกัน

เพราะว่าเหมือนกับทุกคนก็บอกห้าปีแล้ว
เป็นการไปดีเบตแล้วก็เหมือนโจมตีท่านเยอะเหมือนกัน

แล้วก็ให้โอกาสผู้กระทำความผิดให้มีที่ยืนในสังคมเนี่ย
เป็นการช่วยเหลือในการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล
ด้วยการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงความยุติธรรม
ต้องการเสริมสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
มีกระบวนการช่วยเหลือดังกล่าวรวมไปถึงการสร้างอาชีพ
ขอให้คนในสังคมเป็นกำลังใจเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
เพื่ออยู่ในสังคมที่สงบสุขและเท่าเทียมกัน

อันนี้จัวไว้ว่าห้ามเอาของของขวัญและอวยพร

เรามีเรื่องอื่นเล่าต่อไปไงคะ

ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยตอนนี้นายกซอฟต์ซอฟต์จริง
เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งนะใครที่อยากจะไปอวยพรนายก

ส่งเป็นการ์ดส่งเป็นการ์ดหรือแหมฉันเป็นแฟนคลับของไงเธอ
สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร

นายกประยุทธ์เจ็ดวันไงเธอ

เขาให้ฟรีใช่ไหมเจ็ดสีเจ็ดวัน
นี่ทักทายเจ็ดวันโดยพลเอกประยุทธ์จัน

มีคนส่งเขาบอกในเฟซบุ๊คแชร์กันมาให้

เขาบอกว่าคนเรารักกันเนี่ยเขาจะทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า
อันนี้ดูเหมือนรักก็เหมือนจะไม่รักนะคะ
ตำรวจอุดรเขาก็ไปล่าตัวหนุ่มคนนึง

ไม่รู้เลยจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งอะ

บอกว่าเขาถูกแฟนนุ่มบีบคอภายในห้องนอน
พร้อมกับพูดด้วยความสะใจบอกว่าถึงกับต้องร้องขอชีวิตเลยทีเดียว
นี่มันถ่ายใครใครเป็นคนถ่ายคือผู้ชายถ่าย
คือตลกมากจริงผู้หญิงเขาก็ได้โพสต์ข้อความ
โดยสรุปบอกว่าโดนทำร้ายมาหลายครั้งแล้วอืม
จนล่าสุดถือเป็นครั้งที่หก
คนดีที่ไหนเขาทำร้ายคนที่รัก

โดนทั้งต่อยท้องบีบคอเตะ
มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้
เราก็ทนมาเยอะโดนโดนเนี่ยแบบโดนมาทุกอย่างนะ
นอกกายนอกใจเรายอมมาตลอดเลย
สิ่งที่ได้รับคือยิ่งยอมยิ่งโดนทำร้าย
เพราะคำว่ารักโง่มาตลอด

ก็เข้ามาตอบโต้ด้วยบอกว่า
เหตุการณ์ทุกอย่างที่ผมทำลงไปผมก็มีเหตุผล

แล้วก่อนอื่นเลยผมต้องขอโทษในสิ่งที่ผมกระทำลงไป

ซึ่งผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชีวิตเลย
อีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องขอโทษสื่อโซเชียลหลายที่ด้วยเหรอครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องขอก็คือเรื่องคลิปวิดีโอลบให้ผม
ผมได้อธิบายบางส่วนกับบางคนที่โทรเข้ามาหาผมแล้ว
แต่ยังเหลือคนกลุ่มเยอะอีก
ที่ผมยังไม่ได้อธิบายให้คนอื่นเข้าใจ
ยังไงผมต้องฝากไว้ในโพสต์นี้ด้วยนะครับพี่ ทีนี้

ก็บอกว่าผู้หญิงคนผู้หญิงผู้ชายในคลิปเนี่ยเป็นชาวอุดรค่ะ
ทั้งสองคนก็คบหาเป็นแฟนกันมา
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยสามวันทั้งสองคนก็ไปเที่ยวสถานบันเทิง
ขณะกลับมาก็มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกัน
ฝ่ายชายก็ไปบอกรอปภที่คอนโดบอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เล่นยาตำรวจก็ไปค้นห้อง
แต่ก็ไม่พบอะไรไม่พบอะไร

ก็มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันกันไว้
ล่าสุดวันนี้เลยนะคะจากการตรวจสอบไปยัง
ก็มีการแถลงชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นเสื้อช็อปของคณะวิศวะของมหาวิทยาลัยดัง

เขาว่าอย่างนั้นคือทางนี้มหาลัยเอง
ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าสาขาวิชาวิศวกรรมพลังงาน
ขอชี้แจงให้ทุกท่านทราบบอกว่า บุคคลในภาพ
เคยศึกษาที่สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงาน
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเวลา หนึ่ง ปีการศึกษาเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อ เรียนแค่นั้นใช่บุคคลดังกล่าวก็ได้พ้นสภาพ
การเป็นนักศึกษาของ สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงาน
พ้นจากมหาลัยเลยป่ะ พ้นเลยค่ะพี่ก็เขาไม่ได้บอกว่าพ้นจากมหาลัย
พ้นจากการเป็นนักศึกษาของสาขานี้

ตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นมา

และปัจจุบันเขาบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับสาขาวิชาวิศวกรรมพลังงาน

ไม่ขอรับผิดชอบใดที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของบุคคลดังกล่าว
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกอักขพลยี่เกาะสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพเมืองอุดร
ก็เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปดังกล่าว
เกิดขึ้นวันที่เจ็ดมีนาที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ซึ่งหญิงสาวในคลิปก็เดินทางเข้ามาแจ้งความ

แล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกาย

แล้วก็เตรียมการออกหมายเรียกผู้ต้องหามาสอบปากคำ

คือจริงต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็อายุไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ก็ถือว่าเป็นการเข้าข่ายทำร้ายร่างกาย
มีอัตราโทษไม่เกินสามปี
ถ้าเกิดว่าเรียกมาสอบปากคำแล้ว

ถ้าเกิดมีแฟนแล้วทำร้ายร่างกายพี่เอาจริง

อะไรนะ
ไม่มีคนต่อล้อต่อเถียงในเรื่อง

ตอนเช้ายี่สิบห้าองศานะไม่หนาวมาก
แล้วขนาดเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเชียงใหม่โอเคแหละ

เบาเมื่อคืนครับไม่รู้ใครเผาอะไร

จริงก็บอกว่าโอเคแหละคนก็ยังเผาป่ากันอยู่

ทุกวันนี้เชียงใหม่ไม่ได้ต่างจากกรุงเทพเลยนะ
เชียงใหม่ทุกวันที่ไปเชียงใหม่มันไม่เหมือนเราไปกรุงเทพอะ

แค่เราไปกรุงเทพเอ้าใกล้เข้ามาอีกแล้วฮะ
วันนี้สิบเอ็ดมีนาเราคิดถึงแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนเนี่ย
วันนี้สิบสองเนี่ยเราคิดถึงต้นตะเคียนเราต้องคิดว่าอยู่ตามวัด

ผู้สื่อข่าวบอกต้องอ่านข่าวนี้เลยจริง
ต้นตะเคียนฮะแต่ต้นตะเคียนไม่ได้อยู่แบบธรรมดากระโหลกกระ
ต้องมีแอร์เขาอยู่ด้วย นี่ไงทำเป็นห้องกระจกติดแอร์ ไหนคะ
ก็ทราบไปทราบมาชื่อว่าแม่แก้วแม่แก้วเรือนทองอายุนี้
หนักไหมล่ะ โอ้ ปูกระเบื้องเงาวับ โหเย็นมาก
ดูสิคือเรื่องของเรื่องนะฮะคนที่อยู่ข้างในก็คือแม่แก้วเรือนทอง
อายุเนี่ยเจ็ดร้อยปีเป็นต้นตะเคียนขนาดสองคนโอบ
ความยาวเนี่ยประมาณ สิบสองจุดห้า ก็ สิบสอง เมตรครึ่งอะหรือ สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตรเนี่ยนะครับ
อยู่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าแม่ชื่อบ้านก็ดูศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
บ้านป่าป่าบ้านเสาห้าเลขที่ซะหน่อยไหมหนึ่งสองเก้าหมู่สี่
ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองเนี่ย
โดยต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยมีดอกไม้เต็มเหนียวเลยนะฮะ
ดอกไม้เนี่ยไม่ขาดเลยนะฮะผ้าแพร่สามสีพันไว้รอบต้นตะเคียนอย่างสวยงาม
แล้วก็ที่สำคัญทองมันจะมาเรื่อยทองก็จะมาเรื่อย
โดยมีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบเลขเด็ด
ที่สำคัญเขาบอกว่าเวลาที่จะส่องเลขเด็ดนะแม่แก้วเนี่ย
จะต้องส่องที่ขันน้ำมนต์ถ้าใครดวงดีก็จะได้ไป
นี่นอกจากเปิดแอร์เย็นฉ่ำแล้วนี่นะ
พัดลมยังไม่ขาดพัดลมตัวใหญ่เห็นไหมฮะ
ยังเต็มเหนียวอยู่เลยเขาบอกว่านี่นี่แหละขันน้ำมนต์ที่เราเห็นเนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาบอกว่าสิบคนก็เห็นไม่เหมือนกันสักคนหนึ่ง
อันนี้ สิบคนก็เห็นไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งเลย นะครับ
แล้วคนก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงราบกัน
คุณสำเนาเนี่ยอายุห้าสิบปีเป็นชาวบ้านในอำเภอวิเศษเนี่ย
ว่ามีชาวบ้านพบว่าต้นตะเคียนอยู่ที่กลางบ่อทรายแห่งหนึ่ง

ในที่สุดชาวบ้านทุกคนก็ร่วมใจกันอันเชิญขึ้นมาไว้บริเวณสวนป่าบ้านเสา
แล้วก็ชาวบ้านทราบข่าวจึงเดินมาขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมาก
รวมทั้งตัวเองก็ไม่พลาดตัวเองไม่พลาด
ชวนเพื่อนนางมีเฟรนด์ไง
ชวนเฟรนนางรอบเนี่ยนะฮะมาขอเลขเด็ดแม่แก้วเรือนทองกันเนี่ยไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าสามงวดติดถูกมาตลอดเลย

นี่เธอมีโต๊ะกระจกกระจกโอ้ย

ในที่สุดคุณคิดดูเองแล้วกันว่า
นางก็เลยคิดว่าแม่แก้วจะต้องอยู่ร้อนไม่ได้แล้ว อ่า
เราจะมาร่วมสร้างบ้านให้แม่แก้วกัน
นางก็เลยมาร่วมกันสร้างเป็นห้องกระจก

เล่าให้ฟังว่าตนเองเนี่ยเห็นความแปลกที่ต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ย
มีผ้าแพร่สามสีโดยรอบสวยงาม

มีขนาดใหญ่และยาวอยู่ในห้องกระจกติดแอร์

ด้วยความที่อายุสามสิบสามมันก็จะถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่อยู่อะ
ก็เดินไปดูเดินไปดูให้เห็นกับตาว่า

คือเด็กที่แบบว่ามันไม่เชื่อคือมันก็จะไม่เชื่อ

ชาวบ้านเป็นอะไรกันมาติดแอร์ทำไม

ก็ตัวเองไปดูว่าอะไรคือความพิเศษ
ปรากฏว่านะฮะ

ตะเคียนจะอยู่ตามวัดแล้วก็โล่งใจส่วนแม่แก้วจะอยู่ห้องกระจก

ก็ได้เลขเอาไปเสี่ยงดวงเหมือนกัน นางก็ได้เลขเหมือนกัน

ไม่เชื่อก็ถูกนั่นแหละ ก็ถูกเหมือนกัน อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวก็บอกว่าชาวบ้านที่ดูขัน เขาถูกเลข
น้ำมนต์ส่วนใหญ่ก็บอกอย่างที่บอกว่ามันก็มองไม่เห็นเหมือนกันสักคนหนึ่งอะแต่คราวนี้แม่แก้วเรือนทองเนี่ยให้เลขเจ็ด เจ็ดสองฉันเห็นให้มาตั้งหลายงวดไม่เห็นจะเคยออกเลย
แต่ก็อยู่ที่โชคใครโชคมันด้วยนะยังมีเสียงร่ำลือถึงการ
บนบานสารเก่าในเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จก็จะสำเร็จกันถ้ามุมาที่นี่เขาว่ากันอย่างนั้น นะฮะ อืม ฉันเห็นเป็นเลขเลขฝรั่งอะเลขสองอะ เนี่ยเนี่ยตรง ซ้ายมือง่าย ไหนเลขสอง ข้างบน อ๋อข้างฝั่งทางซ้าย ก็มองกันได้หลายอย่าง อืม แต่ข้างล่างเหมือนเลขแปด

มาอีกอันนึงค่ะตอนนี้ในในโลกโซเชียลนะคะ
ท้าคนอาสาออกมาเก็บขยะกันค่ะ

ท้าคนอาสาเก็บขยะถ่ายภาพตัวเองก่อน
แล้วก็หลังกับเก็บขยะเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า

คู่กับพื้นที่ที่ต้องมีขยะด้วย
แล้วก็ภาพของตัวเองหลังจากที่คุณทำความสะอาดทั้งหมด

ตอนนี้มีหลายคนต่างรับคำท้าเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก

เหมือนทำส่งต่อให้เพื่อนท้าเพื่อนต่อไปเรื่อยอะไรแบบอย่างนี้

ก็ได้โพสต์ข้อความท้าให้คนไทยเข้ามาร่วมด้วย
ระบุบอกว่าใครเอากับเราบ้างเป็นคำถามเลย
แล้วก็แฮชแท็กบอกว่าอาสาท้าเก็บขยะ

ขณะที่แบบตอนนี้ขยะเนี่ยล้นโลก
ก็อยากที่จะถึงยุคที่จะท้าแข่งเก็บขยะกันแล้วล่ะค่ะ
เขาแชร์ภาพชายหนุ่มคนนี้

About it and post it เนี่ยเห็นไหม เขาบอกว่าถ้าทำคนเดียวเนี่ย ริมทะเลนี่ก็
กลัวหน่วยกลัวจะแบบเหนื่อยกลัวจะเขิน
เรามีองค์กรด้วยนะคะมีองค์กรอาสาเก็บขยะมานำเสนอ
ก็ไปร่วมกิจกรรมกับเขาได้แล้วก็ติดตามเพจกันได้เลยนะคะ
เคยไปมาแล้วสนุกมากเขาบอก
มีทั้งกรุงเทพเองต่างจังหวัดก็มีด้วย

ตอนนี้เป็นชื่อชื่อของแฮชแท็กที่กำลังเป็นที่นิยมตอนนี้

ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปเข้าร่วมกับโปรเจกต์ไหนดี
เมื่อกี้ชาวเชียงใหม่ส่งมาบอกว่าเชียงใหม่ไม่ร้อนนะ
เขาบอกว่ากลางวันอยู่ที่ยี่สิบเก้าองศาตอน

ก็ตอนที่เมืองไทยอากาศไม่ร้อน

ก็ไม่มีลม เออใช่ตอนนั้นออกจะหนาวด้วยซ้ำไป ตอนอากาศเย็น
อากาศเย็นก็คือก็รอเราก็รอหน้าร้อนอะ
ตอนนี้แสดงว่าที่เชียงใหม่อากาศเขาบอกสูงสุดอยู่ยี่สิบเก้าองศา

ความหนาวดีแต่ว่าฝุ่นฝุ่นมาจากไหนฮะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะตอนนี้มาดูตำรวจของเมืองจีนนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองฝอซานในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน
เผยวีดีโอความยาวยี่สิบวินะคะ
ก็มาเป็นตำรวจนายหนึ่งนะตำรวจชายนะนะว่าเซียจุนเนี่ยเซียจุ้นหุย

เขาเริ่มจากนี่ใส่วิกผมยาวให้สวยงามก่อนนะฮะ
แล้วก็แต่งหน้าเขาแต่งเป็นขั้นตอนเลยนะ
พอแต่งเสร็จสวยมาก แล้วเขาก็บอกว่า
มีประโยคคำพูดที่เตือนว่าระวังการหลอกรักบนโลกออนไลน์
ตำรวจที่เข้ามาจับเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นพวกโรแมนซ์
เกมเมอร์พวกนี้มีพฤติกรรมใช้รูปปลอมมาหลอกลวงเหยื่อสารพัด
เนี่ยนะฮะดูปั๊บหนึ่งมาเลยนี่

ให้เหยื่อตามให้เหยื่อเนี่ยตายใจแล้วก็สำเร็จเสร็จโจรไป
กำลังระบาดอย่างหนักในประเทศ จีนค่ะ เนี่ย ในประเทศ จีน
สวยเนี่ยก็เข้าไปไงเข้าไปพูดคุยแล้วเขาก็หลอกเอา

ผู้คนแชร์ไปอย่างกว้างขวางแล้วก็ตักเตือนกัน
โดยดูเหมือนว่าสิ่งที่คนสนใจนั้นไม่ใช่เรื่องเตือนภัย
เป็นเรื่องคุณตำรวจแต่งหญิงออกมาซะสวยสะดุดตา

แต่สวยจริงนะ

ขึ้นจริงเนาะ มันจริง เขาบอกว่าหมดเนื้อหมดตัวกันเลยนะ ต้องมีเพื่อน ทางออนไลน์

ของล่าสุดกระเทยไทยที่ไปหลอกเด็ก
กระเทยแบบยี่สิบก็ไปหลอกเด็ก
เพื่อที่จะหา ก็ไปหลอกเด็กแบบว่าตัวเองนึกว่าเด็ก วิธีทำยังไงไหนเล่าเลย
ก็นึกว่าตัวเองคุยกับผู้หญิงอยู่สวยนางก็แต่งหน้าทำผมอย่างนี้

แล้วก็ปรากฏว่าแต่งหน้าไปแต่มานางก็บอกอะ
หนูแบบว่าเหมือนให้เด็กมีอารมณ์
แล้วก็ถ่ายคลิปเด็กตอนเด็กช่วยตัวเอง
แล้วก็เอาไปขายในทวิตเตอร์
วันดีคืนดีเด็กมันก็เล่นทวิตเตอร์กันไปทวิตเตอร์กันมา

มามามาตั๊กทะแหลดตั๊กทะแหลดจะเข้ากลุ่มก็ห้าร้อยก่อน
ถ้าเป็นเข้ากลุ่มนี่ไงพวกนี้ชอบเข้ากลุ่ม
แต่งหน้าแทบเป็นแทบตายชอบไปอยู่ในกลุ่มไงเธอ
ก็เหมือนแบบตัวเองเป็นผู้หญิงไปหลอกให้เขามีอารมณ์อะไรอย่างเงี้เด็กอายุสิบเจ็ด สิบแปดปรากฏว่า แล้วก็ถ่ายรูปเด็ก
เด็กมันก็ไม่ไหวเด็กมันก็ไม่ไหวมันทำยังไงรู้ไหม
มันก็ยังบอกว่าพ่อแม่มันก็ไปพูดกับพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่ยอมสิ
ปรากฏว่าพ่อแม่เป็นตำรวจด้วย ก็เลย ตำรวจเก่งกว่าค่ะตำรวจไทย อ่า แดง
ทำตัวเป็นกะเทยค่ะล่อซื้อคลิปค่ะ
ไปล่อซื้อคลิปว่าจะใช้ซื้อคลิปเพราะว่าคลิปมันมีมูลค่าเจ็ดสิบบาทร้อยสี่สิบบาท
อยากจะเป็น member gold แม่มันตั้งตั้ง member
ปรากฏตำรวจไปล่อซื้อคลิปได้สำเร็จค่ะ

ปรากฏตำรวจก็ถามอ้าวทำไมทำอย่างนี้
หนึ่งแสดงว่าไอ้เด็กคนนี้อายุไม่ถึงยี่สิบเลยนะ

สองเด็กคนนี้ก็ถามว่าเอาเงินไปทำอะไรอ๋อ

หนูก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาเงินไปเลี้ยงผู้ชาย
กระเทยหัวโปกตัวต้นเรื่องนี่คือเป็นอายุยังไม่

ตายตาย แต่ฉันอยากเห็นหน้าจังเลย โอ้โห

กระเทยไทยเดี๋ยวนี้พัฒนาไปเรื่อยค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะมาใช้แบบโซเชียลกระโหลกกระลาคือนางเป็นบล็อกเกอร์เลย

เขาบอกว่าเด็กที่เล่นไปเล่นแบบว่าพวกอะไรนะ
พวกแอปพลิเคชันจีนทั้งหลาย
ทุกวันนี้เด็กไทยไม่ต้องเป็นดารารายได้มากกว่าดาราอีกนะ
คือไปนั่งเล่นแอปพลิเคชันจริงคอยแบบว่าทำตัวน่ารัก
ไปทำตัวอะไรอย่างนี้คอยตอบโต้อย่างนี้

แล้วเงินเดือนมันไม่ใช่มีใครจ่ายนะพี่

ให้มีคนมาซื้อดอกไม้ซื้อถั่วซื้ออะไรอย่างนี้

แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเขาให้คุณไปอยู่เนี่ยสามเดือน

เดือนละ เดือนละเป็นล้าน จากเด็ก nobody เลยด้วยไม่ต้องใช้ดาราเลยด้วย
ก็ทำถ่ายคลิปน่ารักกินขนมเดินเล่นนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันไป

บางทีคุยภาษาจีนก็ไม่รู้เรื่องไง

แบบสมมุติวันนี้เล่นฟิตเน็ตถอดเสื้อหน่อยอะไรอย่างนี้

ช่วงหน้านะคะ คุณเวียแห่งช่องเจ็ดก็เข้ามาคุยกับคุณเบลล่าใน

เกิดเรื่องเกิดเราโต้ตอบกันมุ้งมิ้งแค่ไหน

หลังเราไม่ค่อยได้ยินชื่อแก๊งนางฟ้ากันเลยเนาะ
แก๊งนางฟ้าเขาก็ยังอยู่ดีมีสุขกันอยู่เพราะว่าแก๊งนางฟ้าแต่งงานกันแล้วก็ส่วนใหญ่ ใช่ไหมล่ะ ล่า ก็เจนนี่

ให้กับแอนอลิชานะครับมีแต่ภาพน่ารักฟินๆกันเนี่ยควงกันมาเป็นคู่เลยแหละเป็นแก๊งที่มีความผูกพันกันเหนียวแน่น
จริงสำหรับแก๊งนางฟ้าของวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ย
คุณดูแอนอลิชาสาวแก๊งนางฟ้าก็ได้จัดปาร์ตี้ความสุขเพื่อนซี
เรียกว่ามาครบทีมกันเลยทีเดียว
แล้วแต่ละคนเนี่ยก็ควงคู่ของตัวเองมาด้วย
เจนนี่มิกกี้เห็นไหมล่ะ เขาแต่งกันหมดแล้ว
เจนนี่เด็กลงเนอะนานาเว
ยังไม่วุ้นเส้นไม่เอามา นะ
แล้วก็เจนสุดาพอลแล้วก็คุณภูริก็มาด้วย
ส่วนวุ้นเส้นที่ฉายเดี่ยวเพราะว่าเธอเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
ปุ๊บลงลงจากเครื่องปุ๊บก็มาเลยก็ดิ่งดิ่ง
โอ้โหไอ้วุ้นขนาดแกลงจากเครื่องปุ๊บชุดมึงยังเป็นอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
หน้าแน่นขนาด สวยมาสิคะ เหรอฮะวุ้น

เขาบอกว่าขาดเพียงคนเดียวคือพอลล่าพอลล่าอยู่ต่างประเทศ

เรียกว่าบรรยากาศก็อบอุ่นสุดเลยแหละ
แล้วก็เป็นช่วงที่น่ารักมากไปดูกันฮะ
Love you. ขอบคุณค่ะ Thank you. โอ้
เห็นมานานไม่ได้อ่านข่าวมานานแล้วเนอะ แก๊งนางฟ้า ใช่

เขาสวยขึ้นกันทุกคนเลยนะคือดูเด็กลงอะนี่อายุเท่าไหร่กันเลยนะแม่คุณเอ้ย
เจนนี่นี่อาชีพของเขาหลักคือออกกำลังกายใช่ไหม
หนักหนูออกที่เดียวกับเขาเป็นไงบ้างอะ

เจนนี่เขามาเป็นคนมาเช้าด้วยนะ
แบบรถรถพี่เจนมาแล้วไม่ได้เจอพี่เจนนี่นะคะ

มาเช้าเป็นคนที่ออกกำลังกายเช้า บางวันก็เห็นบางวันก็มาอะไรอย่างเงี้ย

เสื้อสไตล์ย้วยที่แบบเป็นเสื้อยืดเยอะ

แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นสวยเลย ไม่แขวน

หุ่นนางเป๊ะไปหมดจริงนะเอาตรงคือนาง

ว่านางบ้าออกกำลังกายอย่างหนักเลยจริงอะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะละครเรื่องกรงกรรมนะคะ
ก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์
ก็ทั้งทวิตเตอร์ก็มาเมื่อไหร่ก็อันดับหนึ่งทันทีเลยนะ

โทรไปชวนเหรอ อย่าลืมดูละคร

เข้าไปต่อทวิตเตอร์คนที่เม้นต์เองเลยนะ
และเนื้อเรื่องละครเขาแบบเข้มข้นมากเลยนะคะ

หวานใจตัวจริงของคุณเบลล่าหรือเรนูของเรื่องคือคุณเวียสุกลวัฒน์เนี่ย

ถึงจะแสบนิดกวนหน่อยของพื้นที่เล็ก

นี่เวียเข้ามาถึงละครสนุกเลยคุณ โอ้โห

นี่ไง
เข้ามาตอบกันถึง๓๑ข้อความ

ช่องเจ็ดข่าวหนุ่มไม่เกี่ยวนะคะแต่ว่าเป็นส่งไปถึงคุณเวียนะคะ

แม้ว่าอยู่คนละช่องแต่ก็ติดงานผลงานของกันและกัน
และคอยให้กำลังใจกันอย่างเสมอน่ารักมากค่ะ
อ้าวไปเดี๋ยวช่วงหน้า
เรามาเล่าต่อมีข่าวอีกมีข่าวอะไรเนี่ยคุณเป้อารักษ์
สถานะกับน้องคาริสา
นี่แหละเขาออกมาพูดแล้วว่ายังไงนะช่วงหน้าค่ะ
มาค่ะคุณเป้อารักษ์นะคะพูดถึงสถานะกับคุณคาริสา

ล่าสุดหนุ่มเป้ก็ออกมาเคลียร์ข่าวนี้
บอกว่าทริปนี้จองกันไว้นานแล้ว

อยากไหว้พระเราเองก็อยากไป

เป็นพี่น้องกันนี่ไงไปเจอเพื่อนที่นู่นด้วย
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ปรารถนาดีต่อกันไปเรื่อย

คือเขาเป็นคนน่าแกล้งอยู่แล้วเพื่อนคงแกล้ง
สถานะตอนนี้เหมือนเป็นเพื่อนมากกว่า

มันก็มีการดูแลกันแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ถ้าถามว่าถ้ามีคนมาจีบเขาแล้วจะทำยังไง
ก็คือก็ต้องไปคุยกับเขาเองคุณเป้บอก
จริงทริปนี้เนี่ยตนไหว้เจ้าแม่กวนอิมไหว้เทพสุขภาพ
ก็เลยขอพรให้สุขภาพแข็งแรงไม่ได้ขอเรื่องความรักเลย

ก็ต้องพักให้หายก่อนเล่นกีฬาหนักเกิน
ขอดูแลตัวเองก่อนยังคิดว่าดูแลใครไม่ได้
รักษาตัวเองให้หายก่อนดีกว่า
ตอนนี้อยากหายจากอาการบาดเจ็บต้องนอน
เวลารักใครเวลาจะหายไปเลย

ต้องมีคู่แต่ไม่ใช่เวลานี้คุณเป้บอก

หมายถึงตอบแบบตอบสื่อ เป็นแนวนี้ จะมาบอกว่าเป็นเลยเดี๋ยว ไม่รู้เขาตอบเขาตอบ ออกสื่อ ไม่ถ้าออกสื่อเขาจะพูดเขาจะไม่พูดแบบชัดขนาดนี้นะ
จริงถ้าจะพูด เนี่ยเป็นพี่น้องเนี่ยฉันเห็นกี่คู่ก็เป็นพี่น้องหมดเลยแป๊บนึงก็ไม่เป็น

แล้วเขายังบอกชัดเจนว่าเขาไม่พร้อมที่จะดูแลใครตอนนี้ อันนี้หนักกว่า
ถามผู้ชายไม่ได้ถามผู้หญิงเลยดีกว่า

ไม่ต้องถามคนนั้นเอาข่าวนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณซี่สุศิลาที่สามี
ไม่ใช่แฟนที่กำลังจะแต่งงานกันนะคะ
ซึ่งก็คือคุณคริสโตเฟอร์ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
เพราะว่าหลังจากป่วยด้วยโรคซึมเศร้า

ช่วงที่มีข่าวว่าคุณคริสโตเฟอร์จบชีวิตตัวเอง
ก็มีคุณแอรินออกมาเล่ามาพูดแทน
เพราะว่าคุณซูซี่ก็บอกว่าให้มาบอกข่าวแทนทีเพราะเธอไม่ไหว
ล่าสุดเนี่ยเธอออกมาแล้วนะคะเป็นภาพที่นอนอยู่ริมทะเลนะคะ

กลับมาเห็นให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งถึงความสดใสของเธอ

มีข้อความถึงแฟนคลับที่ห่วงใยว่า
ซูซี่อยากขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจและความรักให้กันนะคะ

เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวนะคะ
แฟนคลับก็ติดตามเธอเนี่ยที่ติดตามก็เข้ามาให้กำลังใจกันใหญ่เลย

แอลินก็เข้ามาแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์รูปหัวใจให้นะคะ
ซูซิรู my my heart

จะมีรูปที่เห็นเนี่ยผอมผอมลงไปอีกคือผอมอยู่แล้ว
เป็นคนผอมอยู่แล้ว ผอมอยู่แล้วแล้วเป็นคนสูง
พูดถึงโรคซึมเศร้าเนี่ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วคุณได้ดูข่าวไหม
ที่นักศึกษาตามมหาลัยฆ่าตัวตายหมดเลย
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก
แล้วเกิดกับวัยรุ่นที่ยังอายุน้อยด้วยนะคะ
แล้วก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายเนี่ยเราจะไม่ได้ข่าวจากเขาเลย
รู้อีกทีนึงคือคือเราจะป้องกันหรือช่วยเหลือ

เขาจะหายไปจากวงจรชีวิตของทุกคน

คือแบบว่าแบบเด็กวัยรุ่นซึ่งบางคนบอกช่วงสอบ

เหมือนกับเออถ้าหากว่าจบชีวิตตัวเองแล้วจบปัญหามันไม่ใช่ไง
แล้วการที่เป็นโรคซึมเศร้า
มันเป็นเรื่องของเคมีในสมองลูก
เรามีวิธีดูยังไงว่าถ้าเขาหายไปเราควรจะเราควรจะเข้าไปหาเขาหรือว่ายังไง
หรือมันจะมีสัญญาณอะไรไหมที่แบบที่เราจะรู้เพราะตอนนี้เราจะไม่รู้เลย
เขาบอกให้ออกกำลังกายหรืออะไรที่แบบเราคิดกันว่า
ต้องอยู่กับเพื่อนแปดคนเรามันไม่สามารถมีใครอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ไง
แต่ในขณะเดียวกันบอกว่ามันไม่ใช่ไปออกกำลังกาย
ลดความฟุ้งซ่านแล้วมันจะหายหรือจะสวดมนต์นั่งสมา
สมาธิดีไม่ดีก็กระโดดตายก่อนด้วย

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้สารหลังเคมีมันจะหลั่งออกมาเมื่อไหร่

สั่งการบอกว่าให้ระบบผิดปกติเมื่อไหร่

ถ้ารู้สึกว่าแบบคนใกล้ตัวเป็นอะไรอย่างนี้

บางทีเหมือนกับเศร้าไปแล้วก็ดิ่งไปเลย
ใกล้ตัว คุณจ๋า จ๋านัทถาวีรนุช ไม่ใช่เป็นน้องสาวตัวเองฆ่าตัวตายเคยเป็นอยู่ใช่ไหม ตอนนั้น
หลังจากนั้นปุ๊บด้วยความที่นางก็แบบว่าทำวิทยานิพลกัน
เขาไปทำเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับสาเหตุที่น้องนางตาย
มันก็เป็นแบบตราบาปของนางนางก็พยายามหาทุกวิถีทางเว้ย
ไอ้โรคซึมเศร้ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไรนางทำแบบเป็นเรื่องเวลา
จนนางวันนี้นางบอกว่าวันหนึ่งนางอยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังเหมือนกันนะ
ว่าไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากสารสารอย่างเดียว
แล้วก็วิธีการแก้ไขคืออย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว

งั้นเราต้องมองดูคนรอบข้างของเรา

พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กันใหม่นะฮะ
วันนี้เราไปกันก่อนสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ